มีข้อความคุณผู้ชมส่งมาให้กำลังใจ แล้วก็แสดงความยินดีกับนักวอลเลย์หญิงไทยนะครับในวันนี้ที่ชนะญี่ปุ่นไปได้
ก็มีหลายข้อความที่ส่งมาเชียร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นต่อประเด็นข่าว

คว้าแชมป์การแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบ

ก็คว้าสิทธิ์ไปแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกในปี สองพันสิบ
วอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพัน

เซตแรกเนี่ยทั้งสองทีมสู้ได้อย่างสูสีครับ
เอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า
เซตที่สองนะครับก็ยังสู้กันได้อย่างสนุกครับ

ทำแต้มจากหัวเสาแล้วก็การตีจากสามเมตร

พร้อมทั้งคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบ

บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีคว้ารางวัลหัวเสายอดเยี่ยม

คว้ารางวัลบล็อกยอดเยี่ยม
และฟาตูดิอุกนะครับคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า